แต่เป็นเด็กที่ต้องบอกว่าเก่ง

เอามาดูอันนี้ก่อนนะคะเป็นสองพี่น้องจิตอาสาค่ะ
กู้ภัยคนเก่งที่เห็นแต่งหน้าศพอยู่ตรงนี้เนี่ยนะ

หรือว่าน้องพลอยวัยสิบขวบนักเรียนชั้นปสี่
น้องพลอยเนี่ยเป็นอาสาสมัครกู้ภัยร่วมกับน้องชาย
ตัวเล็กที่เห็นนั่นน่ะสี่ขวบเอง
น้องมาตังพลอยกับมาตังเนี่ยเป็นลูกเจ้าของร้านสมพรการยางบุรีรำ
และมาตังภาพยนตร์บริการฉายหนังกลางแปลง
พลอยบอกว่าทุกครั้งที่ได้แต่งหน้าศพ
ให้ผู้เสียชีวิตให้ดูใบหน้าอิ่มเอิบเนี่ย
ถามน้องพลอยเหมือนกันนะว่าไม่กลัวเหรอ
สิบขวบเองอะพลอยบอกพลอยไม่กลัวไม่เคยกลัวเลย

พอกลับเสร็จงานกลับบ้านก็ไม่เคยคิดไม่เคยฝันร้าย
ไม่ได้เคยแบบว่าฝังใจอะไรเลย
ภูมิใจด้วยซ้ำที่มีโอกาสได้ทำความดีและช่วยเหลือคนอื่น
นี่มาตังก็เห็นไหมไปช่วยพี่ด้วยหน้าตาร่าเริงเลย
เป็นจิตอาสาตั้งแต่เด็กนะ น่ารักมาก
ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะไปที่สุราชธานีให้กำลังใจกันหน่อย
ต้องชื่นชมด้วยเด็กหญิงยอดกระตันยู
ยอดกระตันยูไม่ได้ชื่อเขานะคะอธิบายว่าน้องเป็นคนกระตันยู
น้องชื่อน้องเกดอายุสิบสามปีเป็นนักเรียนชั้นมสองโรงเรียนวัดเขาศรีวิชัย
บอกว่าขอช่วงพักเที่ยงหนูขอออกไปนอกโรงเรียนได้ไหมคะ
คุณครูก็ถามว่าหนูจะไปไหนลูก
หนูจะกลับไปเตรียมอาหารและยาให้กับแม่ที่อายุ
สามสิบเก้า ปีที่ป่วยเป็นโรคภูมิแพ้และไตติดเชื้อ
แม่ไม่มีเรี่ยวแรงที่จะช่วยเหลือตัวเอง
หนูก็เลยต้องขอออกช่วงพักเที่ยงมาเตรียมข้าวให้แม่
ถามเกดว่าเกดวันเด็กปีนี้หนูอยากได้อะไรเป็นของขวัญคะ
เกดบอกเลยอย่างเดียวสิ่งที่เกดอยากได้มากที่สุดก็คือ
ขอให้แม่หายเป็นปกติค่ะ น่าดีใจแทนคุณแม่นะคะ
ที่มีลูกน่ารักแล้วก็มีลูกดีแบบนี้
เด็กกระตันอยู่แบบนี้นะ
หากหน่วยงานไหนช่วยเหลือได้ก็หวังว่าความช่วยเหลือจะไปถึงด้วยนะคะ